สาวคนนี้ค่ะ ซิ่งเลยค่ะ ซิ่งรถมาแล้วแหกโค้งฟืบแล้วไปชนประสานงากับมอเตอร์ไซค์
แต่ประเด็นคือคุณผู้ชมลองดูตอนจะไปเป่าแอลกอฮอล์อะ
เซ เซไปเซมาเมาไม่เมาไม่รู้ดูดิสภาพมอเตอร์ไซค์เขาอยู่แบบนั้นน่ะ
เนี่ยชนแรงขนาดนี้นะผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะคะเขาเอาเรื่องราวเนี่ยไปโพสต์ค่ะ
โพสต์เอาไว้ในเพจที่ชื่อว่าแจ้งข่าวสถานการณ์น้ำนครสวรรค์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
บอกข้อความไว้แบบนี้ว่าญาติพี่น้องใครตอนนี้น่าจะเมาไม่ได้สติ
ชนคนแล้วพยายามจะหลบหนีตำรวจถามอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
เหตุเกิดที่ประตูเก้าอุทยานสวรรค์หนองสมบูรณ์นะคะ
และในข้อความยังระบุเอาไว้ด้วยนะบอกว่ามีคนเจ็บสองรายเป็นหญิงกะเหลี่ยง
คนหนึ่งขาหักอีกคนหัวแตกแล้วยังอาเจียนเป็นเลือดดูโอ้โหอาการหนักอยู่นะ
วอนพี่ๆน้องๆชาวนครสวรรค์ช่วยส่งข่าวด้วย
ญาติใครก่อเหตุไว้โตโยต้ายาริสสีขาวคันนั้น

หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจสภเมืองนครสวรรค์ก็มาค่ะ
มาถึงก็ให้สาวที่ขับรถเก๋งไปเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์

ครึ่งหนึ่งแล้วก็เป่ายาวๆเดี๋ยวผมบอกให้หยุดก็หยุดนะมันเป่าลูกโป่งเป่า เป่าครับ เป่าครับ เป่าครับ จะอั้นลมไว้ทำไม จะอั้นลมไว้ทำไม เครื่องไม่โกหกผมครับ เอาละสิ อั้นลมไว้ทำไม

ไม่แต่ตอนแรกตำรวจถามทีนึงก่อนด้วยนะ

เห็นเอ็นไปเอ็นมายืนไหวไหม
เป่าแล้วไม่ยอมเป่าออกมาดอม
คืออั้นลมเอาไว้ทำปากป่อง
แต่ไม่ยอมเป่าสุดท้ายยอมเป่าจนได้รู้ไหมคะว่าเท่าไหร่

ทีมข่าวเราเลยต้องไปดูเรื่องนี้ต่อ

เล่าแบบนี้อูเหตุเกิดตอนสี่ทุ่มเลย

ขับหลุดโค้งมาชนกับมอเตอร์ไซค์

เป็นแรงงานต่างด้าวด้วยนะคนที่เจ็บอะ
เขาบอกว่าตอนนั้นเห็นด้วยนะ
คนขับรถเก๋งจะหนี
เออทำท่าโยกรถจะหนีขับหนีไป
แต่มีคนที่เขาอยู่แถวนั้นมารุมล้อม

สุดท้ายยอมลงจากรถนะคะ

ตำรวจมานั่นแหละเป่าไปโอ้โหสูงสองร้อยเจ็ด
ฟังพี่คนเห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ คนเมาเนี่ยพี่เขา เขาไม่รู้ว่าเขาถอยหลังเนี่ยเพื่อ เพื่อจะหนีหรือเพื่อจะอะไรแต่แต่น้องคนที่อยู่ร้านนั้นน่ะที่เป็นนั่นน่ะเขาก็บอกพี่ให้จอดรถ คุยกันก่อนใจเย็นๆอย่าเพิ่งหนีเดินลงมาก็แบบเซ

แล้วผลของปริมาณแอลกอฮอลก็ออกมาชัด
ฉะนั้นตำรวจแน่นอนค่ะ
ก็ต้องแจ้งความเออก็ต้องมีการแจ้งข้อหากันไป

ยังต้องพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะคะส่วนอีกคนหัวแตกอาเจียนเป็นเลือดเนี่ยแพทย์บอกว่าตอนนี้ดูอาการแล้วไม่ได้เป็นน่า